ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับวันนี้ติดตามบรรยากาศในการชั่งน้ำหนักนะครับ
ของคู่เอกเขาบอกผ่านพิกัดด้วยกันทั้งคู่
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ละครับวันนี้นำแฟนมวยมาสืบลึกสืบจริงถึงขอบตาช่างในศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
วันนี้คู่เอกนำรายการพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับนักชกมุมแดงนะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ

ลดไปจุดสี่ไม่มีปัญหา

บอกว่าเที่ยวนี้ถือว่าสภาพร่างกายสมบูรณ์ที่สุด

จริงครับไฟต์นี้ซ้อมดีครับ

สี่ก็ออกอาวุธของเราเน้นๆยาวๆ

เอาละครับมาที่ฝั่งมุมน้ำเงินนะครับ
ไฟไฟชห้าพยักษ์หรือว่าเกียรตินิคมวอเพชรภูลเก่านะครับ

วอร์มร่างกายก่อนชกตอนบ่ายครับผม

เจอกับช้างศึกนักมวยรุ่นน้องโอ้โหสูงยาวเหลือเกิน

สกัดลูกลูกยาวเขาครับผม

ถ้าเป็นจีบสาวก็เช้าถึงเย็นถึงนะ

จะมีนับมีน็อกแบบไฟล์ที่แล้วไหม

คู่แรกเปิดหัวมาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ

น้ำเงินลดไปจุดสองคู่ที่สอง
นะครับน้ำเงินมาลดไปจุดสามครับ

เมืองชนเล็กเจอกับเพชรกังวานร้อยสิบปอนด์
มุมแดงลดจุดสี่น้ำเงินพอดีนะครับ

เมืองชนเล็กเนี่ยเคยแพ้มาแบบสงสัยเลยครับ

เสาร์นี้ครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน